วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยหลายคลิปที่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
กำลังตามหาตัวผู้ก่อเหตุก็หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดหนึ่งที่มีรถกระบะนะครับ
ที่ขับเบียดรถเก๋งสีดำจนเสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วก็ขับหนีไป
โชคดีที่อุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ไปติดตามจากรายงานครับ กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนพหลโยธิน จากอำเภอเมืองมุ่งหน้าอำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก โดยมีรถเก๋งสีดำและรถกระบะขับอยู่ด้านหน้า
เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถกระบะเปลี่ยนไปวิ่งเลนขวา แล้วหักพวงมาลัยกระแทกรถเก๋งสีดำ เสียหลักตกร่องกลางถนน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อถิติกรชูสกุล

เป็นสองสามีภรรยาข้าราชการเกษียณอายุ

และแอร์แบ็กทำงานจึงไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก

ช่วยกันแจ้งเบาะแสรถกระบะคันก่อเหตุ

เพื่อนำตัวมารับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บันทึกภาพขณะขับไปตามถนนเทพกษัตรี

ท่ามกลางสภาพการจราจรที่มีรถวิ่งไปมาตามปกติ
ที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดพังงาไม่ไกลนัก
จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่เลนซ้าย

ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่นั่งอยู่ภายในรถ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
โชคดีที่คนขับรถเก่งคันนี้มีสติ
หากหลบรถจักรยานยนต์ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือนายพิสิทธิ์จิตขาวอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับรถบรรทุกปูนที่ติดอยู่ภายใน
หลังรถเสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทางขนาดใหญ่
บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ในพื้นที่ตะบนทุ่งโฮงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ทำให้ป้ายบอกทางล้มลงมาขวางถนน
ก่อนที่จะชนต้นไม้และพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
กู้ภัยพยายามใช้เครื่องตัดทางงัดช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำร่างของนายพิสิทธิ์
มาจากซากรถได้สำเร็จ ซึ่งขณะเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บยังรู้สึกตัวดี เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล ตำรวจสภ.เมืองแพร่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง